แปดนาฬิกาแปดนาทีมายิ้มกันเถอะครับ
กับพี่ทิศเป้มาแล้วในช่วงของสีสันข่าวเช้า

สดีครับน้องน้ำแข็งพี่บุ๊คครับ

บอกได้คำเดียวว่ารอยยิ้มเท่านั้นที่จะรังสรรค์โลกครับ
นี่ และคุณผู้ชมด้วยนะครับผม
คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ช่วงนี้มหากรรมทุเรียนเยอะมากนะครับ
บางคนร้อนอยากกินทุเรียน

ก็เลยแก้ปัญหาโดยการไปกินเค้กทุเรียน
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ เข้าสู่มหกรรมทุเรียนแห่งชาติกันแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือคนชอบทุเรียนโดยแท้ ที่วางอยู่นั่นนะครับไม่ใช่ทุเรียนจริงนะครับแต่เป็นเค้กทุเรียน แม่แม่แม่แม่ดูเหมือนเหมือนมากๆครับคุณผู้ชมครับ
วางข้างนึกว่าทุเรียนของจริง ค่อยๆบรรจงตัดอ

ของมันแพงก็ต้องกินให้คุ้ม
นี่คือเมนูผัดเปลือกทุเรียนครับ

เดี๋ยวกระเทียมเข้าไปใส่เครื่องลงไป

อร่อยจนต้องบอกต่อผัดเปลือกทุเรียนครับ
ไม่รู้จะจำเน็ตไอดอลคนไหนมาครับคุณผู้ชม
ม ดูเอวครับเอวเพื่อนเพื่อนรุมล้อมดู
จะเพลงไหนมาเลยผมจัดให้
เพื่อนเห็นแล้วอึ้งโยกย้ายโยกย้าย

เจ้านายพาไปไหนเราต้องสังเกตทุกสิ่ง
เกิดปัญหาจะได้ปกป้องเจ้านายได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรมาเนี่ย

ตั้งตัวไม่ทันเกือบไม่รอด

ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง
อาการแบบนี้ท่านเคยเห็นไหมครับ
นี่คืออาการหลับลึกของเจ้าแมวเหมียวรายนี้
จับคอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สนใจ
เอาตื่นตื่นก็ไม่สนจับอีกก็ไม่สน

ไม่ไม่ไม่น่าไม่ใช่นะ
โห พี่เหมียวหลับลึกหลับยาวจริงๆ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ